มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

เลือกฟิตเน่ Coffee Safe สี่สิบห้า แคลอรี่
กลับมามูกันต่อที่วัดพระธาตุพนมกันครับ

ให้เข้าชมภายในองค์พระธาตุพนม
และยังได้รับอนุญาตให้เข้าชมชั้นสอง
ขององค์พระธาตุพนมอีกด้วยครับ
สำหรับการขึ้นไหว้พระธาตุพนม

ก็ปีนไปจนกระทั่งจนถึงยอดนู่นแหละครับ

สิ่งสำคัญคือคนที่ขึ้นนี่ต้องแข็งแรงที่สุด

มีโรคประจำตัวเจริญพรไม่ได้

อิฐเก่าองค์พระธาตุพนมฐานเดิม

ภายในองค์พระธาตุสวยงาม
เรียกว่าเป็นความโชคดีของแฟนๆรายการมูไนท์
อาจารย์ลักษณ์เจ้าพิธีก็ไม่รอช้า
ขอสวดสักการะแบบจัดเต็ม
ตามด้วยหมูตัวพ่อหมูตัวแม่

อาจจะมีท่านผู้ชมมีคำถามว่า
คนที่เข้ามาเนี่ยแน่นอนก็ต้องกันกรองแล้ว
เป็นข้าราชการหรือว่าเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ
หรือทางพระท่านรับรองมีตำรวจท่านดูแลอยู่เนี่ย

แต่บางทีก็เป็นของเก่ามาก
ที่เขาอาจจะแก่แล้วเก็บไว้
พออายุมากก็มาถวายเป็นพุทธบูชาผมเห็นข้างบนมีของดีเยอะเลย
มีบางคนถ้าหากคิดไม่ดี ขโมยของเหล่านี้ไปเนี่ย
เคยมีปรากฏการณ์เหตุเพศภัยไหมครับ
มีครั้งหนึ่งในสมัยพระธาตุพนมล้ม
แม้กระทั่งอิฐเก่าพระธาตุพนมเนี่ยหลายคนที่อยากจะได้ไปบูชาแล้วก็หยิบไปเลย
หยิบเอาอิฐนะ อิฐเก่าพระธาตุพนมหยิบไปแล้วไปบูชา ครับ
ท้ายที่สุดแล้วก็จะไปเข้าฝันมีคนชุดนุ่งชุดแดงมีคนนุ่งขาวห่มขาว
ไปทวง ไปทวงคืนท้ายที่สุดอิฐเหล่านี้ก็กลับคืนมาสู่วัดพระธาตุพนม
อันนี้ก็แสดงว่าอาถรรพ์ของการเอาของ ที่เขาถวายไว้เป็นพุทธบูชาด้วยศรัทธาเนี่ย
ไปโดยไม่ได้รับอนุญาตจะเป็นเพศ ภัยกับตัว ครับย่อมมีเพศภัยเกิดขึ้นแก่ตัวครับต่อไปจะได้
เราอาจจะล่วงเกินต่อองค์พระพุทธรูปต่อองค์พระอุรังคธาตุนะครับ
เพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรม ทางภาษาอีสานก็เรียกว่าเป็นการขอขมา
นะครับ ให้ทุกท่านตั้งนะโมพร้อมกันนะโม

กายสา วจสา มนสาเจวะ ข้าแต่องค์พระธาตุพนม กายสา วจสา มนสาเจวะ ข้า
ถ้าหากว่า พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทล่วงเกิน
ต่อองค์พระอุรังคธาตุ ต่อองค์พระอุรังคธา

หนุนนำส่ง หน้าที่การงาน หนุนนำส่งหน้าที่
ของข้าพเจ้า ให้

หน้ากันเทอญ และตั้ง

ขอบุญกุศล

รวบรวม มีการสั่ง

อาจารย์เนาะ พี่หนุ่ม ใช่ แต่สัง

เวลาเข้ามาปุ๊บเนี่ยร่มเย็น โอ้เย็นทั้งที่ตอนนี้

อาจารย์หมงเป็นคนพื้นเพของจังหวัดนครพนมเลย แล้วก็อยู่ที่วัดแห่งนี้แหละฮะ ทำไมวัดแห่งนี้ถึงมีพระอุปคุตเยอะเหลือเกิน ถูกต้องครับผม อยู่ที่วัดแห่งนี้ คือตามตำนานก็บอกแล้วว่าอย่างท่านอาจารย์รักษ์ได้กล่าวถึงว่าพระอุปคุตนี่นะครับท่านไปอธิษฐานพรรษา จำพรรษาอยู่ในพื้นทะเล บาดาลพิภพครับผมเพราะว่าท่านเป็นผู้มีฤทธิ์ นะครับยุคหลังพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วถึงสามร้อยปีประมาณ บาดาลพิภพนะฮะ
นะครับ และพระเจ้าอโศกมหาราชได้ก่อสร้างเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน องค์
รวมทั้งพญามารอะไรต่างๆมาขัดขวาง ก็เหมือนกับในสมัยพระพุทธเจ้า
จะมีการขัดขวางตลอดเวลานะครับ เพื่อทำลายตบะของท่านเพื่อทำลาย
ทีนี้องค์พระอุปคุตเนี่ยที่มีความสำคัญ ได้มาปราบพญามารทั้งหลาย
จับมารไปกั้นขังไว้อยู่ใต้ทะเลครับครับในส่วนหนึ่งนั่นนะ
จึงเป็นที่มาของพระอุปคุตว่าเวลามีกิจกรรมในทางพระพุทธ
ศาสนาไม่ว่าจะเป็น พิธี แห่พระเวสสันดร ครับ ครับ
หรือแม้แต่ในงานนมัสการพระธาตุพนมประจำ ทุกปีจะมีพิธีอัญเชิญพระองค์พระอุปคุตครับ
ขึ้นมาจากสะดือทะเล สมมุติเอาตรงแม่น้ำโขงนี้อืม
ต้องกลับเรียนถามนี้มีปฏิหารอะไรที่เกี่ยวกับพระอุปคุต
มีเรื่องเล่าในพระธาตุพนมมากมายเลยอาจารย์

เดี๋ยวเราไปคุยที่หนักพญานาคไหม ก็ดี

แต่ทีนี้สิ่งที่อยากจะรู้อีกเรื่องหนึ่งครับ
ทำไมองค์พระธาตุเก่าถึงได้ล้มครับ
พระธาตุพนมนี่สร้างมาตั้งแต่พศแปดตามตำนาน ครับ
นั่นคือส่วนที่สมัยพระมหากัสสปะ
พร้อมด้วยเจ้าพระยาทั้งห้าหัวเมือง

สูงแค่ประมาณแปด แปดวาพระมหากัสสปะ
อิฐปูนที่นำมาก่อสร้างนี่เอาอิฐดิบ อือฮึ
ปั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มาก่อก่อกันขึ้นใช้

และมีอุโมงค์ข้างในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ

ทีนี้ตัวนั้นนานมาจนถึง สองพันห้าร้อย กว่าปี
มีการบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆ
ในยุคในสมัยแม้แต่ในยุคหลวงปู่ขี้หอม

ยุคหลังสุดการบูรณะก็คือในยุคจอมพลปพิบูลสงคราม

นี่แหละเพราะว่าหลวงวิจิตรวาทการก็มาเสริมขึ้นอีก
สูงขึ้นไปถึง ห้าสิบเจ็ด เมตรทั้งยอด ครับ

ข้างล่างไม่มีอิดไม่มีไม่มีซีเมนไม่มีอะไร
ฮะฮะความเสียหายตอนนั้นหนักขนาดไหนครับ
เป็นที่ความเกิดความเสียใจคือพูดง่ายๆว่า
เกิดความเสียอกเสียใจของชาวพุทธทั่วโลกก็ว่าได้

เพราะฉะนั้นวัตถุนี้เราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้

ล้มทั้งองค์หรือว่าครึ่งหนึ่งหรือยังไงฮะ

อยู่ในเหตุการณ์เลยนะฮะ วันที่ สิบเอ็ดมันจะมีรอยแยกอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้

กว้างขึ้น ครับครับเป็นรอยแยกเหมือนดินแตก แตกเหมือนเหมือน

กว้างไม่ไม่คืบหนึ่งประมาณเจ็ด เซนติเมตรหรือห้าเซนติเมตรประมาณนั้นฮะโดย สายตา นิ้วหนึ่ง ครับ
เสร็จแล้วมาถึงตอนบ่ายก็คือในวันนั้นคณะกรรมการได้ประชุมกันแล้วว่า

คิดแล้ว คิดแล้วว่าจะต้องลงแน่นอนถ้าเป็นอย่างนี้แต่จะว่าเวลาเท่าไหร่
ก็เลยเข้ามาดูอีกตอนบ่าย ปรากฏว่าประตูทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นี่
ทางฝั่งไหน ฝั่งนู้น อ่าฮะ พังลงมาฝั่งนู้นฝั่งนู้นครับ พังลงมา
มันก็เหมือนกับน้ำมันไหลเข้าไปแล้วพังออกมา
ล่มลงอย่างนี้เลย ก็รู้เลยว่าลงแน่
มันมีพระพุทธรูปที่เจ้าคุณท่านปั้นไว้และเอามาวางไว้ให้พญานาค ปลุกเสกอยู่ด้านในนี่สาม
องค์ ท่านบอกว่าพระธาตุพนมพังแน่นอน
ให้ลูกศิษย์และสามเณรพระด้วยมายกออกไป
ผมก็คนหนึ่งที่เข้ามายก ตั้งแต่ประมาณห้าโมงเศษ ครับ
ตอนนั้นอาจารย์อายุเท่าไหร่
ประมาณสิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด ปี ครับ
ก็ยกออกไปข้างนอก ยกออกไปข้างนอก ผมก็เอาหลังไปพิงทางด้านทิศใต้นะพิงอาบน้ำอยู่นะ
สะเก็ดหล่นลงมาสะเก็ดพวกที่เป็นดาวเป็นดาวเป็นอะไรหล่น
ผมบอกว่าไม่ไหวแล้ว ได้ไม่ได้หมดก็รีบออกไปก็รีบออกไป
ผมก็ไปอาบน้ำนิดหนึ่งแล้วก็ได้ยินเสียงวืด
พระธาตุพนมนี่จะเขาเรียกว่าพังทลายลงสี่ด้านก่อน
ข้างล่างเนี่ยมันไม่มีซีเมนต์ เพราะมันพังแตกกระจายทั้งสี่ด้านเลยครับ
ซึ่งเมื่อล้มแล้วทางคณะกรรมการวัดก็ปิดประตูทั้งหมด
ให้แต่ช่างไฟเข้ามาตรวจสอบ ติดดวงไฟเพื่อส่องเข้ามา
คนจะดูก็ดูรอบนอกประตูตรงทางเข้าทั้งสี่ด้านเนี่ยจะเป็นลูกกง
พอมองเห็นเข้ามาข้างในทุกคนก็แทบหัวใจสลาย

ก็ยัง มาอยู่มาได้ประมาณ สิบเก้าหรือยี่สิบ วันถึงได้ ตกลงคณะกรรมการกรมศิลปากร
กองโบราณคดีคณะกรรมการจังหวัด จะทำการขุดค้นซากปรักหักพัง

ก็ใครจะเข้ามาก็ลงชื่อลงทะเบียนอะไรเรียบร้อย
ก็คือตรวจสอบให้เรียบร้อยก็เริ่มขุดค้นก็ได้ทั้งพระทองคำ
ได้ทั้งพระบูตทองคำได้ทั้งแก้แหวนเงินทองต่าง
ตอนนี้อยู่ที่ไหนหมดครับ อันนี้บรรจุไว้ที่เดิม

ตรงไหนฮะที่เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ สี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ
ทองทองรอบตรงทองทองเนี่ยนะฮะแล้วข้างบนนะฮะยอดยอดนั่นเป็น
ฉัดก็ตกลงมา ฉัดก็ตกลงมา เป็นทองคำนะ
ในขณะที่พระธาตุพนมทรุดลงแล้ว ถึงแกนตรงนี้ตรงตรงกลางที่
ล้มลงไปทางทิศตะวันออกทับศาลาการเปรียญทับหอพระแก้ว
ซึ่งเดิมทีเป็นเหมือนโบสถ์มีหลังคา แต่ฉัตรทองคำในสิ่งที่น่าอัศจรรย์อย่างหนึ่ง
ก็คือฉัตรทองคำนี่น้ำหนัก สิบหก กิโลกรัมเนี่ยนะครับ
ไปพิงอยู่ในฝาผนังของหอพระแก้ว ไม่เป็นอะไร
ก็บุบสลายอยู่แต่ว่าบุบอยู่แต่ว่าไม่มากนะ ยังเป็นฉัตรอยู่ไม่มาก
แล้วอีกส่วนหนึ่งหลังจากนั้นมาประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ
จึงได้พบพระอุรังคธาตุ ในท่อนที่สองที่ว่านี่แหละ
ในท่อนเดิมนี่แหละครับ ซึ่งท่อนนี้ยังเหลืออยู่นะ ฮะ
ล้มลงไปเหมือนกับก้อนหินตะแคงอยู่ ที่น่าอัศจรรย์ก็คือ
ถาดสำริดสี่เหลี่ยม แล้วพระบรมสารีริกธาตุกับบุษบก
ทุก ๆ ชั้นไปเนี่ยไม่คว่ำไม่แตกกระจาย
ยังตั้งอยู่เหมือนกับกับอยู่ในนี้ แม้กระทั่งอิฐปูน
หยิบออกไปก็ต้องเอามาคืน จะเล่าตรงหนึ่งว่า
ผมเห็นพระบรมสารีริกธาตุด้วยตัวเองก็คือตรงจุดนี้เอง

เปิดพระบรมศาลีกธาตุครั้งที่สองอยู่ตรงนี้

นั่นก็คือสมเด็จพุทธาจารย์อาจอัสสภมหาเถระวัดมหาธาตุ วัดธาตุท่านมาเปิด
ครับมาเปิดผมยืนอยู่ใกล้ๆแหละครับ

มันเหมือนกับเม็ดข้าวสารหักเม็ดงาข้าวโพดหักอย่างนี้แหละ

ทั้งใสทั้งขุ่นทั้งมีมีทั้งใสและขุ่นนะครับ เยอะไหมครับ?

แปดองค์ เพราะฉะนั้นก็มีคำร่ำลือว่าเออพระบรมสารีริกธาตุห้าองค์เจ็ดองค์สามองค์ก็มี
แต่ผมอยู่ในเหตุการณ์จริงๆและนับจริงแปดองค์ครับ
ครับแล้วเมื่อกี้ที่มดดำถามน่ะเศษอิฐที่คนเอาไปแล้วเอากลับมาคืน
เอาล่ะทีนี้เข้ามาตรงนี้ ตอนในขณะที่ขุดค้น เขาค้นออกหมดแล้ว
คือกองโบราณคดีกรมศิลปากรขุดค้นพระอะไรหมดแล้วเหลือแต่เศษอิฐเศษปูนคนก็มาขอ
พอมาขอปุ๊บไม่ได้ผ่านเจ้าวาด คือขอโดยพลการก็หยิบไปแล้วเอามาคืน
ด้วยเหตุที่ว่าหนึ่งเข้าไปแล้วฝันไม่ดีชีวิตครอบครัวเขาไม่ดีขึ้น
แม้แต่รถบัสที่ออกไปถึงหน้าวัดเขาบอกว่ามันมันสตาร์ทไม่ได้ดีเขาก็มาบอกจริงๆ
ถัดจากจุดนี้เดินไปอีกไม่ไกลนักจะถึงอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
หรือเรียกว่าเป็นไฮไลท์ที่คนนับถือพญานาคพลาดไม่ได้เลยครับ
นั่นก็คือตำหนักพญานาคราช
สถานที่ตรงนี้สร้างขึ้นมาด้วยความศรัทธา นั่นคือศรัทธาในพญานาค
ทำไมพญานาคที่นี่ถึงต้องมีเจ็ดสีฮะ

สีนั้นเป็นเครื่องประดับหรือว่า
เพชรนินจินดาอาพรณ์ของท่าน

ถ้าท่านจะสัมผัสขอให้สัมผัสในกายทิพย์
อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำผิดหรือทำถูก
ท่านก็จะเหมือนกับมาสัมผัสมาสื่อ
ให้ศรัทธาแบบมีสติปัญญา
อย่าศรัทธาแบบหลงงมงาย